นี่ก็มีอะไรให้เราได้กินกันอย่างอิ่มน้ำสำราญเหมือนกัน

จะพาไปกินเมนูหม้อปลาร้าปลากดเหลือง
เมนูนี้เป็นยังไงติดตามในช่วง ตลอดกิน
โอ้โห ปลามาเป็นตอนเป็นตัว
เป็นต่อนจริงอย่างที่คุณบอกเป็นต่อน

กินกันแบบโอ้โหแซ่บนัวจริง
ตักมาแบบนี้นะเนื้อละลายในปากเลยนะคะคุณ
น่ากินสุดชาวบ้านที่บ้านบุชะอมตำบลตะขบ
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมา
เขาทำเมนูนี้กันเรียกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อ
เมนูนี้คือเมนูหม้อปลาร้าปลากดเหลืองค่ะ
น้อยคนนะที่จะเอาปลาเนื้อดีอย่างนี้มาทำเป็นปลาร้า

เพียงแค่ตั้งน้ำใส่ขาตะไคร้ใบมะกรูดและพริก
จากนั้นก็ต้มน้ำปลาร้าหมักคันเอาแต่น้ำเนี่ย
เทใส่หม้อต้มผสมกับเครื่องแกงที่เตรียมไว้
รอให้เดือดแล้วก็นำปลากดเหลืองที่ทำความสะอาดไว้
ใส่ลงไปต้มทั้งตัวเลยค่ะ

ให้มันสุกให้เนื้อมันเปื่อย
จากนั้นก็จะได้เมนูหม้อปลาร้าปลากดเรียบร้อยค่ะ
ตักออกมาค่ะกินคู่กับข้าวสวย

หรือบางคนถนัดกินกับพวกขนมจีนก็ได้เหมือนกัน
แล้วถ้าจะให้แซ่บนัวเพิ่มไปอีกนะ
แนะนำให้ใส่เม็ดกระถิ่นเข้าไปด้วย
โรยไปหน่อยกรุบกรุบกรอบเพิ่มรสชาติเพิ่มเท็กเจอร์เนื้อสัมผัส

ชาวบ้านบอกอย่างนี้นะว่าช่วงนี้ช่วงน้ำหลาก็จะไปหาปลากดเหลืองเนี่ยแหละมาทำ
ชาวบ้านเขาออกไปหาปลากันชาวบ้านเขาจะทำยังไงคะนำโครงไก่ผสมกับเลือดสัตว์จุ่มเหนือน้ำค่ะ
ปรากฏพอมันได้กลิ่นคาวของเลือดเนี่ยมันจะไหว้มาแล้ว
นั้นชาวบ้านเขาก็ใช้เหยื่อติดเบ็ดจุ่มลงไปในน้ำปรากฏมันก็จะติดเบ็ดทันที
มาเป็นฉลามเลยนะได้กลิ่นคาวเลือด
ใช่ไหม โครงไก่เนอะ เออ
มีวิธีการหาปลากันแบบธรรมชาติแบบนี้แหละ
แต่ละวันชาวบ้านก็จะตกปรากฏกลับบ้านได้เยอะเลยนะคะหลายโลหลายโล
เสร็จแล้วเขาเอาไปทำทานกันถ้าเหลือก็ขายกันในหมู่บ้าน
กิโลกรัมละ๑๕๐บาทก็เป็นรายได้เสริมอย่างดี
แล้วก็ยังเป็นอาหารอาหารพื้นถิ่นด้วย
ปลากดเหลืองเห็นไหมตัวมันสีเหลืองชัดเลย
น่ากินน่ากิน น่ากินเนาะไอ้น้ำปลาร้ากับขนมจีน